เอาล่ะคุณผู้ชมไปที่นครปฐมคนร้ายสองคน
อันนี้ก็ดาวโจรไม่ใช่หุ้นนะ
ดาวโจรเพราะว่าเดือนเดียวก่อเหตุลักษัพเก้าครั้ง
แล้วเขาเน้นเขามีเป้าหมาย
เน้นสายไฟเน้นพระเครื่องเน้นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไปเจอของกลางหลายรายการครับ
เอาเงินไปทำอะไรซื้อยาเสพติดตามท้องเรื่อง
ตำรวจสพดอนตูมแถลงข่าวการจับกลุ่มคนนี้ฮะ
ผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์สองคนคือนายกิจสดาขุมทองอายุสามสิบสี่ปี

อีกคนคือนายสกลเพชรเกลออายุยี่สิบห้าปี
แต่คนนี้เนี่ยไม่มีประวัติเคยต้องโทษมาก่อน
ทั้งคู่เป็นคนตำบลบางปลาอำเภอบางเลนฮะ
ช่วงเดือนนี้เดือนเดียวพฤศจิกายนยังไม่หมดเดือนเลยอีกทั้งห้าหกวัน
เขาแจ้งความบอกว่านะ
ผู้เสียหายถูกขโมยลักสายไฟ
ทรัพย์สินอีกหลายรายการชุดสืบสวนตรวจสอบประวัติอาชญากรรม
แล้วก็ส่งทีมตามแกะรอยครับกระทั่งจับตัวได้สำเร็จ

ส่วนของกลางโอ้โหคุณผู้ชมมีเป็นร้อยรายการฮะ
นี่อีกคนนึงนะที่ร่วมมือกัน
มีเป็นร้อยรายการ เฉพาะพระเครื่องเนี่ย

สองร้อยกว่าองค์นอกจากนี้มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
เสาอากาศโอ้โหเสาอากาศโทรทัศน์มันก็เอานะ

โต๊ะใหญ่เลยนี่ของกลาง
ไปดูนี่ก็คือสรุปได้ว่าอะไรเอาได้มันเอาหมด
ตำรวจบอกว่าคนร้ายสองคนที่ทำงานไม่เลือกเวลาด้วยนะ

ขโมยทุกอย่างที่จะเอาไปขายได้เพื่อจะเอาเงินไปซื้อยาเสพติด
แต่อย่างที่บอกไปเน้นสายไฟพระเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก

โดยเฉพาะสายไฟเอามาปอกเอาทองแดงไปขายเนี่ยกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
เขาว่าคนร้ายโดนไปหกข้อหาครับ
แต่ว่าหลักก็คือข้อหาร่วมกันลักทรัพย์
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
หรือพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกลุ่ม
ตำรวจจะสรุปสำนวนคดีนะครับ
และจะยื่นเรื่องให้อัยการส่งฟ้องศาลดำเนินคดีต่อไปครับ
เป็นอีกคดีหนึ่งที่จนมุมตำรวจนะคะในช่วงสุดท้ายนะคะ